คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำได้
ก่อนหน้านี้เคยมีคลิปคลิปหนึ่งเผยแพร่ในโลกโซเทียล

ที่เขามีอาการป่วยทางจิตเวท
แล้วเขาก็ไปอัลวาดโวยวายมีอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรง
ที่ถามว่ารู้ไหมฉันเป็นใครแล้วก็เอาบัตรโชว์ให้ดู
จนทำให้ไม่สามารถที่จะนั่งบันลังในศาล
ในการเป็นผู้พิพากษาได้ก็ต้องไปทำงานด้านเอกสาร
งานด้านอื่นเนี่ยนะแต่ปรากฏว่าผู้พิพากษาหญิงคนนี้
เสียชีวิตลงแล้ว โดยไม่ทราบสาเหตุว่าเสียชีวิตจากอะไรนะ ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตที่บ้านพักของตัวเองด้วย
นายสืบพงศ์ศรีพงกุลโฆษกศาลยุติธรรมได้ออกมาแถลงนะคะ
เมื่อช่วงเช้าวานนี้ค่ะบอกว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่
ว่านางสาวชิดชนกซึ่งขอสงวนนามสกุลเอาไว้นะคะ
อายุ สี่สิบห้า ปี ผู้พิพากษาชั้นต้นประจำสำนักงานศาลยุติธรรม
ซึ่งเป็นคนที่เคยมีคลิปแสดงอารมณ์รุนแรงคลิปนี้ค่ะ
ตามสถานที่ต่างแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาอาการทางจิตเวท
เธอได้เสียชีวิตลงที่บ้านพักย่านเสนานิคมกรุงเทพ
ทำให้การสอบวินัยนางสาวชิชนกคนนี้
ในกรณีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม
ก็ยุติลงไปโดยปริยายนะคะรวมถึงคดีความต่างของเธอด้วย
ตำรวจนครบาลบางเขนก็ได้พูดถึงรายละเอียดการเสียชีวิตของผู้พิพากษาหญิงท่านนี้ว่า
นอนเสียชีวิตอยู่ด้านล่างของบ้านพักมียาแก้โรคเบาหวานวางอยู่หลายซอง
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายตำรวจส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลภูมิพล
และตัวมารดาก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตในครั้งนี้
สำหรับประวัติของนางสาวชิดชนกนั้นเคยดำรงตำแหน่งผู้พิพากษามากว่า สิบ ปีค่ะ
ระหว่างนั้นได้ก่อเหตุปาเข้ากล่องใส่รถของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างเมื่อปี สองพันห้า
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานกรณีจอดรถกีดขวางการจราจรหน้าศาลอาญาเมื่อปี สองพัน
และเข้าไปต่อว่าเจ้าหน้าที่ในกรมการขนส่งทางบกจนถูกดำเนินคดีและถูกถ่ายคลิป
นำไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้พิพากษาหญิงท่านนี้ด้วยค่ะ